คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะไปอัปเดตเพลงลูกทุ่งกันนิดนึงก็แล้วกันนะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองลำมาเจอกัน

ล่าสุดชวนกันมาฟีเจอร์ริ่งนะคะในซิงเกิ้ลใหม่อีกแล้วจ้า
ไปดูบรรยากาศเก็บเบื้องหลังเอ็มวีมาฝากค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสองคนนี้
เคยร่วมงานกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
สำหรับพ่อหนุ่มลำเพลินวงศกรกับสาวขา

นี่เลยค่ะผลงานที่เขาเคยร่วมงานกัน

ร้องคู่กันก็ส่งเพลงดังยอดวิวเนี่ยปังใช่เล่นนะจ๊ะ
แถมยังมีผลงานละครร่วมกันด้วย
ล่าสุดค่ะมาร่วมฟีเจอริ่งกันในเพลง
ขี้เมาเอาแต่ใจ
เป็นเพลงแบบสนุกเลย
เล่าถึงความรักของวัยรุ่นอกหักค่ะ
เคยดีมาเยอะแล้วแต่โดนทำร้าย
ในเมื่อดีแล้วมันไม่รักเนี่ยก็ลองทรงแบบแบดดูบ้าง
เผื่อเธอจะมองอะไรแบบนี้นะคะ
เพลงปล่อยช่วงเดือนมีนาคมนี้คอยติดตามกันนะจ๊ะ คิดไม่ออกว่าจะให้ใครมาร้องด้วยครับ โมเมนต์มันหลายคนนะครับอยู่อยู่ในความความรู้สึกผมว่าเฮ้ยใครจะมาร้องเพลงนี้มันตอนแรกมันภาพมันมันแลนไล่กันเลยครับผมเออเหมาะกับลำไยเพลงนี้น้องลำไยน่ารักครับน่ารักน่ารัก เวลาร่วมงานด้วยมีความ โอ้ไม่รู้จะเอาใครมาร้อง
สุขดีครับ มันพูดคุยกันได้ มันทำงานง่ายครับ
เนี่ยคุณผู้ชมพูดถึงความสนิทคู่นี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ปล่อยมุกกัน
ฮาแม่นกว่าจำบทละครอีก รวมตัวกันเมื่อใดเทือใดโอ้ยมันจะมุนอุยปุย มุนอุยปุยภาษา มุนอุยปุยคืออะไรอะ
แล้วพอเจอกันปุ๊บเนี่ยมันจะมีอะไรให้แบบคุยกันตลอด
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือชอบองค์บากแล้วก็แหยม
เวลาเจอหน้ากันปุ๊บเนี่ยไม่ได้คุยอะไรกันนะ ไม่ได้นะ

ดูเขาก่อนดูเขาก่อน เออลำไยสองที่อันเริ่มแรกทำไมกระดกก้นเออกระดกก้นกระดกก้นขึ้น มันไม่ขึ้นนะตอนนี้มันไม่ขึ้นนะตอนนี้ ดองดองดองดองดองดองดอง ดองดองดองดอง ดองดองดอง
ดองดองดองดองดองดองดองดองมันไม่ได้

คุณผู้ชมมันจะทำให้เข่าและเอวเราเคล็ดไปเปล่า
ปล่อยให้การทะเวิร์คเป็นหน้าที่ของลำไยไป